คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าอีกแล้ว
เรารายงานข่าวเป็นอุทาหรณ์ให้ตลอดเลย
แต่ก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์คุณแม่ท่านหนึ่งค่ะไปพาลูก
เด็กชายวัยสองขวบไปซื้อกับข้าวขับรถเก๋งไปเลยนะคะ
ปรากฏว่าตัวเองลงไปซื้อกับข้าวแล้วปล่อยให้ลูกน้องเนี่ย
ลูกน้อยอยู่ในรถน้องไปกดเข้ากับตรงที่ล็อกประตู
แล้วติดอยู่ในนั้นนะคะเกือบต้องทุบกระจกนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายกู้ภัยมาช่วยได้สำเร็จไปดูนะคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นทีมอาสากู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
ไปช่วยเหลือหนูน้อยติดอยู่ในรถคันนี้ค่ะ
เป็นเด็กชายวัยสองขวบเศษนะคะคือตอนนั้นเนี่ยที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปเนี่ยมันมืด
แล้วคุณดูนะอุปสรรคของการช่วยเหลือก็คือความมืดนี่แหละ
ต้องส่องไฟฉายกันแบบนี้นะคะ
มาเปิดปุ่มล็อกประตูค่ะ
ตอนช่วยเหลือเนี่ยทุลักทุเลมากคุณดูนะ
คุณแม่ของน้องเสื้อสีชมพูพยายามเคาะกระจกเรียกมา
น้องไม่สนใจเลยเด็กชายคุณวัยสองขวบกำลังสน
หมุนเห็นไหมหมุนพวงมาลัยสนุกสนาน
ยังเล่นอยู่เลยน้องไม่รู้เลยว่าน้องติดอยู่ในรถ

ค่ะก็ทำกันทุกวิถีทางนะคะเพื่อที่จะช่วยน้องคุณดูนะ
เอาลวดเข้าไปเกี่ยวไอ้ที่ที่ดึง กระจกแตกหมดแล้วอะ
เอาเทปกาวใสไปปิดกระจกแบบนี้ค่ะแล้วก็เนี่ยเนี่ย
จังหวะนี้สุดท้ายน้องไปกดกระปุ่มกระจกอะค่ะ
กระจกมันลดลงมาเองแล้วกู้ภัยเนี่ยเอามือเข้าไปปลดล็อกได้สำเร็จนะคะ
สุดท้ายก็เอาน้องมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะอืม
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามกับคุณแม่ของน้องก็คือนางนัทพัฒน์
ประยงกลิ่นอายุสามสิบสองปี คนนี้แหละค่ะ
คุณแม่ของน้องเล่าบอกว่าพาลูกมาแวะซื้อกับข้าว
แล้วก็พอจอดรถเสร็จก็เดินลงมาทิ้งลูกไว้ในรถเห็นไหมเนี่ยอีกแล้วอะ
จากนั้นได้ยินเสียงล็อกรถก็เลยหันไปดูก็เห็นลูกชายเนี่ยเอ้า
ล็อกรถไปแล้วค่ะ ก็เลยพยายามที่จะไปบอกชาวบ้านให้มาช่วยเหลือนะคะ
สุดท้ายชาวบ้านเนี่ยก็รีบแจ้งขอความช่วยเหลือกับทีมกู้ภัยอืม
ต่อมาคนในหมู่บ้านก็รีบไปขอให้กู้ภัยมาช่วยใช่ไหมซึ่งเธอก็ขอบคุณทุกคนนะ
ที่ไปช่วยลูกออกมาได้แล้วก็บอกว่ารู้สึกดีใจครับ
ลูกออกมาได้อย่างปลอดภัยไปฟังเสียงของแม่ของน้องคนนี้นะฮะ
ใจค่ะไม่คิดว่าน้องเขาจะกดกดล็อกรถด้วย
เพราะทุกครั้งเขาไม่มีเล่น ไปไปไปรู้รู้ได้ไงว่าน้องอยู่ในรถครับผม
ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ คือไปซื้อกับข้าวมาด้วยกันแหละค่ะ แล้วทีแม่ลงมา แล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงรถรถมันดังกึกกึกก็คือหันไปคือเขาล็อกแล้ว อ๋อตอนนั้นตอนนั้นแม่ไปซื้อ
แล้วทีแม่ลงมาอ๋อแล้วสักครั้งถึงมีเสียงลด
ประตูรถ แล้วก็รถก็ล็อกเลยนะครับ ค่ะ น้องน้องเล่นสักพักหนึ่งค่ะแล้วสัก
พักหนึ่งก็คือล็อกเลยก็คือเหมือนเขาเดินเล่นอยู่ในรถนะคะ คือข่าวนี้มันเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วเราก็ฝาก
ฝากคุณพ่อคุณแม่หลายครั้งว่าไม่ว่ามันจะแป๊บเดียวก็ตาม
นิดเดียวก็ตามอยู่ใกล้กันก็ตามอย่าทิ้งลูกไว้ในรถลำพังเด็ดขาด
วินาทีเดียวก็สามารถฆ่าชีวิตลูกไปได้
ไม่งั้นก็คงไม่มีคำว่าวินาทีชีวิตเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ฝากด้วยนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองอย่าทิ้งหนูน้อยไว้ในรถนะคะ
โชคดีมันไม่ใช่กลางวันแดดไม่ร้อนน้องยังพอแบบมีอากาศหายใจอยู่บ้าง